เป็นสุนัขจรจัดที่คนแถวบ้านให้ข้าวให้น้ำเอาไว้
ทำให้แม่ของเด็กหญิงได้ออกมาเรียกร้องไปยังทางการไปยังภาครัฐให้ทบทวนเรื่องของกฎหมายคุ้มครองสัตว์
ได้ยินเสียงน้องร้องไห้แล้วมีคนพูดว่าแก้มโดนหมากัดแม่ก็วิ่งออกไปก็เห็นน้องยืนเลือดเต็มหน้าแล้ว
ก็เลยไปอุ้มน้องอุ้มแบบแล้วก็ร้องเรียกให้คนช่วยว่าใครก็ได้พาน้องไปหาหมอที
ตอนนี้พอพอเอาน้องไปรักษาเสร็จก็กลับมาก็มาสอบถามคนแถวนี้
เขาก็บอกว่าคือน้องคือวิ่งเล่นกับเพื่อนในห้องแถวนี่แหละ
วิ่งไล่แปะไล่จับกันอะก็วิ่งจับกันไปกันมาก็คล้ายว่าแบบถอยหลังไปถอยหลังมา
หมาหมาก็เข้ามาพอดีก็เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าไปไปโดนหมาโดนปุ๊บแล้วน้องล้ม
ล้มปุ๊บหมาก็ขย่ำน้องเลยอันนี้คือคนที่เขาเล่าให้ฟัง
นางรัตนาเก่งสาริกันเล่าเหตุการณ์ขณะลูกสาววัยห้าขวบ
ถูกเจ้าเสือสุนัขพันธ์ไทยกัดเข้าที่ใบหน้าด้านขวาจนเป็นแผลเวอะหวะหลายจุด
ขณะที่ลูกสาวกำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนบริเวณหน้าห้องเช่าในชุมชนชากลูกย่าอำเภอเมืองระยอง
โดยลูกสาวได้วิ่งเล่นไปชนสุนัขแล้วล้มลงจึงถูกสุนัขกัดเข้าที่ใบหน้า
ใจแทบสลายที่เห็นสภาพใบหน้าลูกสาวเต็มไปด้วยเลือดจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
จากนั้นเธอได้โพสต์ภาพบาดแผลของลูกสาวลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อเรียกร้องว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบได้บ้างเพราะลูกต้องเจ็บปวดทรมาน
ต่อจากนี้ต้องไปทำแผลทุกวันอีกทั้งยังหวั่นว่าแผลจะติดเชื้อหรือไม่
เพราะสุนัขที่กัดไม่ได้รับการฉีดวัคซีนและไม่มีเจ้าของ
จึงอยากสอบถามเรื่องกฎหมายคุ้มครองสัตว์ว่าเมื่อคนถูกสุนัขกัด
ใครรับผิดชอบได้บ้างหรือไม่
หนูก็เลยอยากจะทวงถามไปทางทางสังคมทางกฎหมาย ว่าคุณออกกฎหมายมาคุ้มครองสัตว์

ฆ่าหมาทิ้งก็หาว่าทารุณกรรมโดน

ติดคุกด้วยแต่ลูกหนูเกือบเสียโฉมหน้าแหก
มีกฎหมายไหนออกมาคุ้มครองออกมาช่วยเหลือออกมาเยียวยาบ้างไหม
ถ้าหมากัดคนปุ๊บอ้าวทำอะไรหมาไม่ได้
แต่คนเจ็บปางตายก็เหมือนกับเจ็บฟรีใช่ไหม

เพื่อนบ้านที่ให้อาหารสุนัขตัวดังกล่าว
อบเงินทั้งหมด สามพัน บาทเพื่อทำขวัญเด็ก
พร้อมยืนยันไม่ใช่เจ้าของสุนัข
หลังเกิดเหตุทางครอบครัวรู้สึกแย่

เพราะแค่เมตตาให้อาหารเท่านั้นไม่ได้เป็นเจ้าของเลี้ยงดูสุนัข
โดยได้ปรึกษากับผู้ใหญ่ในชุมชนว่า

ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก
เหตุการณ์นี้แม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบ

เพื่อเรียกร้องภาครัฐทบทวนกฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ด้วย
ทั้งนี้เธอเองอยากให้กรณีของลูกสาว
เป็นอุทาหรณ์และเป็นกรณีตัวอย่าง
เพราะลูกสาวเธอต้องเสียโฉมไปตลอดชีวิต
โดยที่ไม่สามารถเรียกร้องเอาผิดกับใครได้
ณัฐประคันธีระรัตนสิริกูลถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน